ไปดูอีกหนึ่งคดีเป็นคดีดังเช่นเดียวกันนะคะการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะ
เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแต่นับจนถึงวันนี้ตำรวจยังไม่ได้หยุดการทำงานใดนะคะ
แต่อีกแง่มุมหนึ่งมันก็มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเพราะว่าหลังจากที่
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ค่ะไลฟ์สดผ่านเพจของตัวเองนะคะ
พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของคดีนี้นะคะโดยไปพาดพิงไปพูดถึงลุงพล
ในกรณีที่บอกว่าลุงพลเป็นหนี้ทั้งไฟแนนซ์และเป็นหนี้ของทกศด้วย
และบางช่วงบางตอนบอกว่าลุงพลอาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
ทั้งที่ตำรวจยังไม่ได้สรุปเรื่องราวใดออกมาจากคดีนี้ทั้งสิ้น
แต่ ผมก็ต้องฟังแล้วล่ะถ้าจะมาพูดแบบนี้ก็เลยกลับไปย้อนดูไลฟ์นะ
อ้าวบางช่วงบางตอนมันกระทบผมจริงมันกระทบต่อความรู้สึกของผมจริง
ผมเลยมองว่าผมต้องฟ้องแล้วล่ะ
และคนที่มาช่วยฟ้องให้คดีนี้รับผิดชอบให้
ก็คือทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ

ที่สารอาญารัชดายื่นฟ้องจากกรณีที่เกิดขึ้น
แต่คุณผู้ชมให้สังเกตอย่างอื่นก่อนละกัน
ชาวเน็ตเขาบอกว่าเฮ้ยนี่มันทีมแอดเวนเจอร์หรือเปล่า

เป็นการรวมกันสำหรับภารกิจพิเศษหรือเปล่า
ไม่ว่าจะเป็นทนายราชพลสิริสาคร
คนนี้เคยไปบ้านกกอกนะยืนเรียงกันเลยให้ดูชัดกันเลย
ทนายเจมส์นิติธรแก้วโตคนนี้มา สำนักข่าวเราบ่อยนะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรทนายโดบิตะ
และคนสำคัญของคดีนี้ที่จะทำคดีนี้ให้ลุงพล
ก็คือทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนั่นเอง
ซึ่งชื่อที่อ่านมาทั้งหมดนี้นะคะ
ล้วนแล้วแต่เป็นโจทย์ของนายอัจฉริยะ

ชาวเน็ตก็เลยบอกโอ้โหนี่เป็นการผนึกกำลังของทีมแอดเวนเจอร์
เพื่อมาต่อสู้อะไรกันหรือเปล่าเพื่อพลังพิเศษบังเกิดขึ้น
รวมพลังพิเศษเพื่อทำอะไรกัน
จากทนายคนดังแล้วนะคะที่ช่วงนี้
ว่าลุงพลกับป้าแตนไปไหนก็จะต้องเห็นแหละ
คุณอุ๊บวิริยะหมอปลาก็มาครั้งนี้นะ
เขาบอกว่าเป็นการไปให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตน
แต่ให้คุณผู้ชมสังเกตอีกจุดหนึ่งนอกจากสังเกตทนายแล้วค่ะ
ขอดูภาพเมื่อกี้คือให้คุณผู้ชมสังเกตขาลุงพล
ตอนแรกก็จะแบบแต่ก่อนนะจะยืนธรรมดา
เดี๋ยวนี้เริ่มมีการโพสต์ท่า เอียงข้างเอียงข้าง
ขาคุณอุ๊บเอ่ยขาลุงพลเอ่ยเอ๊เริ่มมีการโพสต์ท่าเป็น

บิดบิด อ่า เริ่มเป็นในแบบมาแล้ว
มีพ็อปมีธีมใส่ชุดใส่เสื้อบางทีก็มีลักษณะคล้ายกันบ้างเนี่ยนะคะ
ท่ายืนก็แตกต่างไปแล้วนะอืม

เรื่องของคดีเมื่อวานนี้ลุงพลกับป้าแตนแล้วก็ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ยื่นฟ้องนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ในฐานความผิด
ก็คือการหมินประมาทด้วยการโฆษณาหลังจากที่มีการไลฟ์สดนะคะ
เชิงประจานว่าลุงพลไปติดหนี้ไฟแนนซ์บ้างทกศบ้าง
รวมถึงว่าอาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ค่ะ
ลุงพลได้มายื่นฟ้องต่อศาลนะคะซึ่งสิ่งที่ลุงพลอยากได้จากการฟ้องครั้งนี้
คือคำขอโทษแต่เป็นคำขอโทษผ่านสื่อเท่านั้น
จะมาแอบขอโทษแอบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าตอนช่วงที่คุณไลฟ์สด
มีคนเข้าไปดูคุณคุณพูดคุยกับคนที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย
ถ้าคุณจะขอโทษคุณก็ต้องขอโทษผ่านสื่อโลกโซเชียลมีเดียเช่นเดียวกัน
ลุงพลบอกว่าถ้าทำแบบนี้ได้จะไม่ติดใจเอาความจะถอนฟ้องด้วย
โดยหลังจากยื่นคำร้องสารรับคำร้องเอาไว้
และจะนัดไต่สวนมูลฟ้องอีกครั้ง
นู่น ยี่สิบห้ามกราคมปีหน้าค่ะ
แน่นอนตอนนี้ลุงพลก็กลายเป็นคนดัง
แล้วที่สำคัญพอมีเรื่องของคดีความมาเกี่ยวข้อง

ก็ไม่รู้ว่ามันจะจบลงยังไงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะ